ส่วนอีกหนึ่งคู่คู่นี้มันจะหวานอะไรขนาดนี้พี่จ
จริงเมื่อวานฉันไปเจอนางเปิดซีรีส์ของเอสเตอร์

คุณเคนภูมิภูแก้ให้ฉันก่อน
เคนภูภูแห่ถูกแล้ว
แหละค่ะคุณผู้ชมก็ใส่หมวกแก๊ปไปตามเป้าแฟนเขา
ยุงไม่ให้ไต่อะไรไม่ให้ตอมเลยนะคู่นี้

ซีรีส์ซึ่งถ่ายทำนานแล้วล่ะค่ะแต่เอามาจากเกาหลีมาทำนะคะ
ก็ไม่รู้ว่ากลัวเป้จะมาจีบหรือเปล่านะ

อัปเดตสักหน่อยหนึ่งเห็นหวานตลอดมีทริปไปท่องไปเที่ยว
เขาบอกเดี๋ยวช่วงนี้พักก่อนพักตลอดเที่ยวแป๊บนึง
ลุยเมคมันนี่ก่อนใส่เงินหมดหรือเปล่าพี่แจ๊ค โอ้น่าจะอย่างนั้นนะคะ
กลับมาหาเงินกันก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่ง
ก็จะไปเที่ยวกันแบบหวานฉ่ำให้คนมีแฟนคนที่ไม่มีแฟนอย่างเรา

เธอหรือฉัน เราสองคนนั่นแหละเอาไปฟังกัน

ได้มามาครับอืม

ไม่จริงค่ะพอดีเดี๋ยวมีธุระไปทำงานกันต่ออะไรอย่างนี้
ก็เลยแบบมารอก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปพร้อมกัน
บางคู่น่ะใกล้กันมากก็จะแบบมีเรื่อง

เราแฮปปี้อยู่แล้วอยู่ใกล้แล้วอุ่นใจ
มีแพลนจะเคลียร์งานให้เสร็จแล้วจะไปเที่ยวอีกที
ก็อยากอยากปิดละครสองเรื่องนี้นะคะให้ให้จบก่อน

แล้วก็พักผ่อนอย่างน้อยแบบเดือนสองเดือน
แล้วค่อยกลับมาลุยงานใหม่ ก็คือไปใช้ตังค์แล้วมาเอา

ส่วนเรื่องความผอมอีกหนึ่งเรื่องของเอสเตอร์เนี่ย

แต่ว่าเป็นคนแขนขาเล็กอยู่แล้ว
คือหนูก็ไปเช็คสุขภาพก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นน่าเป็นห่วง

ก็แฮปปี้มากเวอร์ ก็ช่วงนี้ก็แฮปปี้นะ